ทีนี้เอาลงใต้ไปที่จังหวัดนราธิวาสเขามีการจัดพิธีบวงสวง
ซึ่งอันนี้เป็นการละเล่นพื้นบ้านของทางภาคใต้ที่หาดูได้ยากแล้วค่ะ
เอาล่ะเอาล่ะเราพาไปอยู่ที่วิหารองค์พ่อจตุคามรามเทพจังหวัดนราธิวาส

จำได้ครับยุคหนึ่งสมัยหนึ่งดังมาก

ฮอตมากฮิตมากแล้วคุณรู้ไหมเขาแววมาว่า ว่า
ปีนี้องค์จตุคามเนี่ยอาจจะกลับมาโด่งดังอีกครั้งหนึ่งว่ากันไปแล้วกัน
เรื่องนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ทีนี้เขามีการจัดพิธีบวงสวงวิหารองค์พ่อจตุคามรามเทพ ครับ
แล้วก็อันนี้คือการแสดงที่เขาทำอยู่นี่คือการแสดงลิเกป่าภาคใต้นะคะหรือที่เขาเรียกกันว่าลิเกป่าหรือลิเกแขกแดงหรือลิเกรำมนา
เป็นการละเล่นพื้นบ้านประเภทหนึ่งของทางภาคใต้ที่แพร่หลายมากๆในพื้นที่ทางฝั่งชายฝั่งทะเลตะวันทะเลตะวันตก
อย่างเช่นจังหวัดตรังพังงากระบี่อย่างเงี้ยค่ะซึ่งเจ้าเมืองกระบี่เนี่ยได้มีการส่งเสริมให้มีการละเล่นลิเกป่าอย่างกว้างขวางในเทศกาลงานอื่นๆโดยทั่วไป
แล้วก็แพร่หลายไปสู่จังหวัดใกล้เคียงด้วยนะคะสำหรับการแสดงลิเกป่าเนี่ยเป็นการแสดงเพื่อความสนุกสนานนะ
แล้วก็นิยมมีการแสดงมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยในงานแสดงอื่นมีการแสดงที่เรียกว่าค่าราชโรงลิเกป่า
ก็คือเขาบอกว่าจะแสดงในงานรื่นเริงงานประจำปีงานวัดงานแต่งงานงานบวชงานบุญนะคะงานใหญ่งานขึ้นบ้านใหม่
ส่วนใหญ่แล้วจะไม่นิยมแสดงในงานศพนะคะจริงคือก็จะมีการแสดงที่คล้ายคลึงกับการแสดงมโนราด้วย
มีการแสดงมีนายโรงมีการแสดงประมาณหกคนถึงแปดคนอะไรประมาณนี้นะคะ
ก็อย่างที่บอกไปว่าลิเกป่าหรือลิเกลำมนาเนี่ยเป็นการละเล่นพื้นเมืองที่น่าสนใจมากๆเลยนะคุณผู้ชม
จริงอาจจะมีแพร่หลายในนครศรีธรรมราชด้วยเพราะว่าที่นั่นก็นับถือองค์จตุคามเหมือนกันที่นครศรีธรรมราชนะคะ
ก็ค่อนข้างจะเป็นการละเล่นพื้นบ้านเก่าแก่ที่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันนักก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง
น่าสนใจจริงนะคะนี่ได้ดูตลอดข่าวมันเปิดหูเปิดตาจริงนะแต่